มาดูข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับทุกอาชีพมันมีความชำนาญมีทักษะของมันนะครับ
ภรรยาคนขยันนะฮะอยากจะช่วยสามีเลี้ยงควาย

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันอาสาฉันเลี้ยงให้นะครับ
ปรากฏว่าผมโปรยแบบขำหน่อยนะ
คือเลี้ยงควายแล้วเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านเลยฮะ

กู้ภัยกับชาวบ้านนะครับประมาณสิบคนได้นะครับ
เข้าไปช่วยกระดึงควายขึ้นจากร่องน้ำกลางทุ่งนา
ตรงนี้มันเป็นคลองส่งน้ำครับคุณผู้ชมครับ
หนองตารักอยู่ริมถนนสายหนองยายพิมพ์หนองปล่องนะครับ
ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแม่ควายเนี่ยนะฮะ
มันอยู่ในสภาพอิดโรยแล้วล่ะขาแข้งหมดแรงแล้วนะครับ
เพราะมันจมอยู่ในนั้นนานตั้งหกชั่วโมงแล้วล่ะเนี่ยครับ
โอ้ดูสิมันพยายามอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ทั้งดึงทั้งดันนะครับ
ดึงยังไงดันยังไงมันก็ไม่ขึ้นเพราะขามันติดโครนอยู่
แล้วถ้าลงโครนแบบนี้นะมันจะดูดครับ

สุดท้ายนะครับต้องช่วยกันขุดตลิ่งให้เป็นทางลาด
แล้วเอาแรงคนสี่คนนะ ช่วยกันดึงจากข้างบนนะครับ
อีกสองคนเนี่ยดันท้ายจึงช่วยมันขึ้นจากร่องน้ำมาได้นะครับ

เจ้าของควายนะฮะคือจริงก็ไม่เชิงเจ้าของหรอกนะครับแต่เป็นเมียเจ้าของนะฮะคือท่านนี้
คือนางหยาดระรินอายุห้าสิบสี่ปีนะครับถามว่าควายมันตกไปในร่องน้ำ
ยังไงนางหยาดเล่าไปหัวเราะไปบอกผัวไม่ อยู่ไงนี่นะฮะยิ้มฟันขาว นี่ไง
เลยผัวไม่อยู่ก็เลยอาสาออกมาเลี้ยงควายก็เลี้ยงไม่เป็นหรอก
เห็นคนอื่นเขาทำมันต้อนออกมามันก็ดูจะง่ายไปเลี้ยงกลาง
ทุ่งก็ไม่คิดว่ามันจะยุ่งยากขนาดนี้ก็เลยจัดการต้อนควายแม่
ลูกเนี่ยมากินย่ากลางทุ่งครับพยายามทำให้เหมือนมืออาชีพเธอ
บอกแต่ปรากฏว่าตอนที่ลูกควายมาเดินผ่านร่องน้ำไงนางหยาด
กลัวมันตกจึงเข้าไปไล่ปรากฏว่าแม่ควายมันตามมา แล้วมันเอง ค่ะ
ที่พลัดตกลงไปในร่องน้ำนางหยาดตกใจหนีกระเจิงออกมาครับ
พอกลับมาอีกทีนะเอ้ามันลงไปสักแล้วนะฮะอ้าวเดี๋ยวผมเล่า
ไม่มันฟังยายหยาดเล่าดีกว่าครับ
มันลงไปกินหญ้าเหรอวะ มันมีหญ้าหลายน่ะ จ้ะ แล้วก็ขึ้นไม่ได้เหรอคะ

ไม่เคยยายไม่เคยเลี้ยง

ยายไม่เคยเลี้ยง นี่แหละฮะ เข็ดแล้ว
แกบอกเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วเรื่องเลี้ยงควายเนี่ย
เห็นคนอื่นก็ทำกันง่ายอย่างที่ผมบอก
ทุกอาชีพมันมีทักษะของมันนะครับ

นางหยาดบอกว่าดีนะที่ยังเอาควายขึ้นมาได้มัน
ก่อนถ้าตายสงสัยผัวจะโกรธแย่เลยนะฮะฝากเลี้ยงวันเดียวควายเกือบตาย

หยาดแกเป็นแม่บ้านอยู่โรงพยาบาลนางรอง

แนะนำให้คุณป้าแต่งตัวเป็นทองกวาว
แล้วขี่ควายสวยพอไม่ต้องไปเรียน
คือเลี้ยงควายนี่เลี้ยงยากนะครับ
คุณเห็นที่เขาต้อนกันตามทุ่งนาไหม
ที่เห็นเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวเลยนะ
ฝีมือล้วนนะที่จะบังคับพวกมันได้เนี่ย
แต่ก๊อฟรู้นะว่ามันร้องแล้วมันคิดอะไรอยู่

พอจะทราบอืมอย่างนี้